คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะเป็นเรื่องราวดีๆของหนุ่มคนนี้ฟิล์มรัฐภูมิค่ะคือ
ก่อนหน้านี้เนี่ยฟิล์มเขามีการโพสต์ภาพนะคะถึงคุณลุงกับเด็กคนหนึ่งที่ทำกระเป๋าหายนะคะ
และตอนนี้หนุ่มฟิล์มเขาก็ควักเงินส่วนตัวช่วยเหลือคุณลุงไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ ใจบุญไหม เฮ้ยหล่อแล้ว
คือใจนายหล่อมากจริงนะคะรูปหล่อแถมใจบุญมากจริง
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้ฟิล์มรัฐภูมิค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพคุณลุงกับเด็กคนหนึ่งกระเป๋าหาย
ในอินสตาแกรมเพื่อตามหาแล้วก็มอบความช่วยเหลือให้นะคะ
โดยมีแฟนคลับให้ความร่วมมือกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะนักแสดงหนุ่มเขาเผยเลยว่า
เจอตัวคุณลุงแล้วก็ได้มีการโอนเงินไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่การทำความดีครั้งแรกด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวก็คอยช่วยเหลือสังคมมาเสมอเลยนะคะ
หรือว่ามูลนิธิที่อยู่อาศัยเพื่อมนุษยชาติประเทศไทยด้วย
และล่าสุดค่ะกับการจัดตั้งมูลนิธิของตัวเองขึ้นมา

และยังเป็นการตอบแทนสิ่งดีคืนสู่สังคมอีกด้วยค่ะ
ผมอ่านข่าวพอดีแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ๊ยน่าสงสารอะไรอย่างนี้
เราก็เคยไม่มีมาก่อนเรารู้ว่าความจนมันทรมานขนาดไหน
แกคงแบบมือไม้สั่น คงเสียใจร้องไห้หมดหวัง
หลานแกก็คงแบบผมก็เลยโอ้โหมันมันสลดใจมันเศร้า
ทุกๆปัญหาเวลาโพสต์เนี่ยมันจะเจอมันจะเจอคำออกมันมันจะเจอแบบทางออก
พอโพสต์ไปปุ๊บโอ้โหส่งมาแบบเกือบเกือบร้อยข้อความในใน inbox นะ
พอเราเช็คแน่นอนแล้วว่าอันนี้คือคือของคุณลุงเขาก็เลยโอนไปให้สามหมื่น
ครับสามหมื่นผมช่วยแทบแทบทุกวันแทบทุกเดือนเลยก็ว่าได้ครับ
เพราะตอนหลังนี่ต้องบริจาคเงินตัวเองนะ ไม่ได้แบบผมไปสร้างเล่นๆนะ
แล้วผมเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งจากการที่ผมได้กำไรมาผมแบ่งเป็นมูลนิธิของผมเอง
ทำดีแบบนี้โอ้อวดได้นะไม่ผิดนะคะ
คือฟิล์มเขาเกิดมาจากความแบบไม่มีเหมือนกันความยากไร้เหมือนกัน
เขาเลยรู้สึกว่าความลำบากเนี่ยมันมีอยู่มากเขาต้องการพอเขามีเขาต้องการช่วยเหลือสังคมออกไปเท่านั้นเอง

ทำดีต้องชื่นชมอย่าดราม่ากันไปใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะภาพลักษณ์ดีๆแบบนี้ต้องชื่นชมนะคะ